ไปก็รีบไปไป ไปกับ ไปเที่ยวกันค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ดิฉันอยู่ที่คาเฟ่นะคะเรียกได้ว่าบรรยากาศดีดีแถมมีแปลงสตรอเบอรี่ให้เก็บกันด้วยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะสุดสัปดาห์นี้หลายคนอยากจะไปเที่ยวภาคเหนือไปเก็บสตรอเบอรี่กันไปกันได้เลยค่ะช่วงนี้สตรอเบอรี่ออกผลมากมายแต่เกษตรกรสิคะก็ต้องเฝ้าระวังด้วยเพราะว่าหน้าหนาวก็เป็นช่วงฤดูแล้งอาจจะต้องวางแผนการเพาะปลูกกันด้วย
ตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันหน่อยนะคะภาคเหนือค่ะตอนนี้อากาศหนาวเย็นตลอดช่วงยอดดอยหนาวจัดต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอนะคะ
น้ำค้างแรงด้วยค่ะคุณผู้ชมจะต้องระวังเรื่องการตากผลผลิตข้ามคืนส่วนภาคอีสานก็เช่นเดียวกันนะคะต้องใช้วัสดุคลุมหน้าดินกันน้ำระเหยระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นนะคะตั้งแต่ดึกจนถึงเช้าเนี่ยจะมีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกยามเช้าส่วนกลางวันอากาศร้อนต้องใช้วัสดุคลุมหน้าดินป้องกันน้ำระเหยและระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราส่วนภาคตะวันออกระวังคลื่นด้วยนะคะแต่ว่าคลื่น
ค่ะสำหรับภาคใต้นะคะช่วงนี้ฝนลดลงทั้งสองฝั่งแต่ว่าจะมีตกหนักบ้างทางตอนล่างของอ่าวไทยใครทำการเกษตรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและแมลงแล้วก็คลื่นนั้นสงบสามารถออกเรือได้นะคะ